คุณผู้ชมคะมีเจ้าของบ้านหลังนึงค่ะอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ
เขาแจ้งเจ้าหน้าที่เขาแจ้งจอสอร้อยเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วสงสารมาก

ตัวเงินตัวทองค่ะ ตัวเบลเลอร์เลยคุณภาคภูมิเห็นไหมแล้วมันไปติดอยู่ตรงรั้วประตู ทำไมฮะ
แล้วเจ้าของบ้านบอกว่าติดอยู่หลายวันแล้วตั้งแต่หกพฤษภาคม
วันนี้วันที่สิบ ใช่ค่ะแล้วคือตัวมันใหญ่ด้วยแล้วมันออกออกเองไม่ได้
แล้วเจ้าของบ้านบอกผมก็แก่แล้วอะไม่รู้จะไปช่วยมันยังไงอะ
ก็ได้แต่มาเดินรถน้ำไม่ให้มันร้อนอะนึกออกป่ะ
มาคอยช่วยมันมาคอยแบบเออมันยังดีอยู่ไหมตายหรือยังเนี่ย
แต่ไปช่วยเองก็อันตราย เพราะว่าโอ้โหทั้งเล็บทั้งฟันทั้งอะไรของมันเนี่ย ใช่ไง
เกิดมันด้งมันดิ้นขึ้นมานี่มันก็ใช่ไหม
ตำรวจช่วยได้นะคะใช่ค่ะตำรวจเก่งนะทำได้หลายอย่างนะคะ
นี่มันมันเข้าไปถึงขั้นมันถูกถูกปักถูกขัดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวเงินตัวทองตัวนี้ยาวเป็นเมตรเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ตัวอ้วนคือตัวใหญ่อะค่ะแต่สภาพมันอิดโรยนอนขดติดอยู่กับลูกกรงแบบเนี้ย
ออกไปไหนไม่ได้เจ้าของบ้านเขามาเจอบ้านเขาอยู่ในตำบลบางภาษี
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนายอภิชาติหันวิสัยอายุหกสิบห้าค่ะ
เจ้าของบ้านคนนี้บอกว่าเห็นตัวนี้ตัวเงินตัวทองติดอยู่กับรั้วด้านหลังของบ้าน
ตั้งแต่หกพฤษภาคมแล้วเนี่ยวันที่สิบแล้วอะค่ะพยายามจะช่วยแล้วนะคะ
แต่ทำไม่ได้ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็เดินมาดูมาคอยดูมันว่ามันเป็นตายร้ายดียังไง
อากาศร้อนไงเอาสายยางมาฉีดน้ำช่วยลดความร้อนแล้วก็แจ้งขอความช่วยเหลือไปหลายที่
แต่ก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะแล้วล่าสุดวันนี้ค่ะ
ศูนย์วิทยุสพบางเลนประสานไปยังพันตำรวจโทปรีชาคล้ายจันพงศ์
หัวหน้าสายตรวจตำบลบางภาษีให้มาช่วยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เอาท่อนไม้อะค่ะ
งัดแล้วก็ถ่างเหล็กรั้วประตู เพื่อให้พอจะมีช่องให้เจ้าตัวเงินตัวทองตัวเนี้ย
มันพลิกตัวได้นี่แล้วมันก็พลิกตัวได้จริงนะพลิกตัวจนหลุดออกมาจากรั้วค่ะ
เป็นครึ่งชั่วโมงนะก็ใช้เวลาพอสมควรนะพอออกมาได้ปุ๊บสบายตัวแล้ว
มีเสียงตำรวจนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
สภาพตอนที่ไปเห็นตอนตีห้าเนี่ยค่ะ สภาพของตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะ คะตอนนั้น ก็ โรยนะคือสภาพอิดโรย แล้วก็แล้วก็แล้วก็แล้วลุงแกบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ๆนะหางมันยาว
มันตีตีแรง
เพราะลุงเขาไม่กล้าคือเข้าไปแล้ว
ก็เลยช่วยงัดไม้
ก็เลย อืม แต่ตัว
เขาก็เลยแบบว่าลักษณะที่ว่าคืออ่อนเพลีย
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะ ก็ใช้เวลาประมาณ
ยี่สิบกว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะงัดกันออก
นายอภิชาติเจ้าของบ้านก็บอกว่าดีใจมากนะคะ
ที่ตำรวจสามารถช่วยตัวเงินตัวทองตัวนี้ออกมาได้
คือตัวเจ้าของบ้านบอกว่าผมก็อายุเยอะหกสิบห้าแล้ว
จะไปช่วยก็ไม่ไหวก็กลัวจะได้รับอันตรายด้วยไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง
ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่ให้มันตายคอยพรมน้ำรดน้ำไปนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ตัวเงินตัวทองตัวนี้มาติดรั้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมาหาอาหารกิน
แล้วก็ตัวของมันไปติดอยู่ที่รั้วหลังบ้านแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้เลย
แล้วก็ในเพจจอสร้อยเขาก็โพสต์ภาพเอาไว้ไงมันหลายวันแล้ว
ชาวเน็ตก็ไปตามความคืบหน้าทุกวันค่ะว่าช่วยได้หรือยังช่วยได้หรือยังเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วง
คงจะนับดูว่ากี่วัน ค่ะเพื่อจะไปตีเลข สี่วันพอดี